ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรารู้จักเพื่อนของเพื่อน
บางทีเจอเพื่อนคนแรกก็อาจจะเออฝากความคิดถึงถึงอีกคนนึงด้วยนะ
อันนี้ปกติแต่อยากถามแบบนี้ค่ะว่าเออฝากรอยกระทืบนี้ถึงเพื่อนอีกคนนึงด้วยนะ
แบบนี้ปกติไหมคะ ไม่รับได้ไหมแบบนี้
ไม่รับไม่ได้เพราะโดนไปแล้วนี่ค่ะลองดูค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ครับ จะเห็นเลยนะคะนี่ ผู้ชายวัยรุ่นแหละหลายคนเลยขี่มอเตอร์ไซค์มา
เห็นคนเสื้อเชิดแดงคนนี้ไหมคะเดินอ่านอ่านมาก่อนเลยเดินไปเสร็จปุ๊บ
เดินมาคุยอะไรไม่รู้กับคนเจ็บ คนเจ็บก็ยืนงงๆลากมานั่น
เข้าไปแล้วหมัดแรกหงายหลังตึงลงไปเลยเท่านั้นแหละค่ะ รุมกันตรงนั้นเลยเนี่ยเห็นไหม
เข้าหน้าเขาหลายดอกเลยนะจนเขานิ่งไปอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้เองตำรวจสภเมืองชนบุรี
แล้วก็กู้ภัยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุ
คนเจ็บชื่อนายปฏิพลนะคะอายุสิบแปดปีดูสภาพนะคะ

เตะโดนต่อยเข้าที่หน้าหน้านี่คือแผลเยินเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บเล่าบอกว่าเขาเพิ่งจะมาจากจังหวัดมุกดาหาร
ยังไม่รู้จักใครเลยแล้วนี่เขามาฝึกงาน
พอเลิกงานเสร็จก็กำลังจะกลับหอพัก
ระหว่างทางเจอวัยรุ่นแก๊งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายคัน
ตะโกนด่าแล้วก็ลงมารุมกระทืบกับเขา
โดยที่เขายังงงอยู่เลยค่ะ
ตำรวจก็ไม่รอให้ป่าเขาหายเจอสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยถามนะ

เพราะว่าโอ้โหโดนเข้าไปที่หน้าหลายทีเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนถูกทำร้าย

เพราะว่าเหมือนอาศัยจังหวะนั้นขี่รถหนีกันไปก่อนนะคะ

แต่รู้ว่ามาหลายคันประมาณสักห้าหกคันได้
ทีนี้ไอ้เสียงที่เขาได้ยินจากกลุ่มวัยรุ่นหลังจากกระทืบแล้ว
ทิ้งท้ายเอาไว้ทำให้เขาแปลกใจกันมาก

ไม่ได้มีเรื่องกับนายปฏิพลคนเจ็บโดยตรงนะ

ติดปากเพื่อน
ผมห้ามไม่ทันไงพวกที่มาทีหลังอะ

เขาเขาคนคนที่ลุมเนี่ย

หกเจ็ดคน มอไซค์สี่

ตีแล้วก็ไปผมกระโดดลงมาห้ามไม่ทัน

คนเดียวเดินมาคนเดียวบอกจะเตะปากเพื่อนก็ได้

เตะฝากเพื่อนมันมีขนาดนี้แล้วเหรอคะ?

โอ้โหไม่เคยครับแล้วไม่อยากจะรับฝากแบบนี้ด้วยครับ
เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาเหมือนกันบอกของฝากที่ไม่อยากได้
ครับ อะได้คุยกับเพื่อนคนเจ็บเขาบอกว่าจริงเขาเดินมาด้วยกันสองคนนะ
ซึ่งคนเจ็บเดินตามหลังเข้ามาก็เดินชิดริมถนนตามปกตินี่แหละ
นี่จังหวะถึงหอพักเนี่ยคือหอพักมันอยู่ทางขวามือเลย
ตัวเขาเดินขึ้นหอไปก่อนแต่เพื่อนที่โดนกระทืบอะแวะซื้อของ
จังหวะนั้นแหละกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถมาพอดี
เขาบอกเอาจริงไม่เคยรู้จักกันเลยพี่น่าจะจำคนผิดหรือเปล่า
เขาก็ขี่รถมาไงขี่รถมาแล้วเขาก็ว่าว่าเดินเดินอะไรกลางทาง
ว่า มีปัญหาอะไรเปล่า ผมว่าผมก็เดินข้างทางนะพี่
ผมพูดแบบดีๆอะพี่แต่เขาก็คิดว่าผมมีปัญหาอะไรอย่างนี้
เขาก็พาลูกเขามาอ่าผมก็มาผมก็เลยน้องเขาก็บอกว่าซื้อซุกี้ก่อน
ผมก็เลยบอกว่าป้าน้องพวกเขามาแล้วเห็นเห็นอยู่แล้วไงพี่
บอกว่าน้องขึ้นหอเถอะแต่น้องอีกคนไปด้วยกับผมน้อง
มันซื้อทุกที่อยู่แต่ผมบอกขึ้นไปผม
เพราะเอาจริงมันก็เห็นอยู่นั่นแหละว่าเป็นใคร

ตำรวจบอกว่าดูกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวจะไปไล่ตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ตอนนี้ก็จะสอบปากคำเพื่อนแล้วก็น้องคนเจ็บ
หลังจากที่เขามีการประถมพยาบาลอีกทีนึง